คุณผู้ชมมาดูอีกข่าวหนึ่งค่ะที่ชนบุรีค่ะ
คราวนี้คนงานตัดอ้อย
ทีแรกเขาก็ไปเผาอ้อยแล้วก็จะไปตัดอ้อยไม่ให้มันรก
แต่พอตอนเข้าไปตัดอ้อยเนี่ย
สิ่งที่ไปเจอ เขาช็อกเลยนะ ตกใจเลยนะครับ อ่าฮะ

คือคล้ายโครงกระดูกมนุษย์กระจายอยู่ประมาณหกจุด
เจอหัวกระโหลกเจอกระดูกเชิงกราน

ตอนแรกคนที่เห็นเนี่ยนะเขายังไม่คิดเลยว่านี่คือโครงกระดูกมนุษย์

จนลูกน้องตะโกนเรียกใช่ลูกน้องตะโกนเรียกเฮ้ยนี่มันไม่ใช่
แล้วคุณผู้ชมดูสิเวลาเอามาเรียงกันเนี่ย
คือเป็นคนเลยเป็นร่างคนเลย
คาดว่าน่าจะถูกฆาตกรรมแล้วก็มาอำพรางในป่าอ้อย
เพราะว่าป่าอ้อยมันก็รกร้างแบบนี้ไงคะ

เพราะว่าโครงกระดูกมนุษย์ถูกพบอยู่กลางป่าอ้อย
เนื้อที่ตรงนี้เก้าสิบกว่าไร่
ในพื้นที่หมู่สองที่ตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ไปเจอโครงกระดูกหกจุดค่ะคุณผู้ชม
จุดแรกเป็นชิ้นส่วนขาท่อนล่างกับกระดูกเชิงกราน
ห่างออกไปอีกหน่อยนึงก็ไปเจอชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะ
แล้วตอนไปเจอนะยังเจอเป็นเศษผม
หลุดปนอยู่กับเศษดิน
ส่วนอีกสี่จุดเนี่ยนะคะก็ไปเจอพวกกระดูกซี่โครงต่าง
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เอากระดูกทั้งหมดมาวางเรียงกันแบบนี้
แล้วก็ต้องส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจดีเอนเอของกระดูกก่อนว่าเป็นของใคร
และในจุดแถวนั้นเนี่ยยังไปเจอเสื้อยืดสีดำอีกตัวหนึ่งด้วย
คนงานที่เขาตัดอ้อยแล้วก็มาเจอโครงกระดูกเป็นคนแรก
คือนางบังออนอินงามอายุสี่สิบเอ็ดปีก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ฉันน่ะนะกำลังช่วยกันตัดอ้อยกับคนงานคนอื่นอยู่
ฉันก็เดินนำหน้าคนอื่นมาเลยตัดอ้อยนำ
เห็นว่ามันเหมือนกระดูกแต่ตอนนั้นไม่คิดหรอกว่าเป็นกระดูกคน
ว่าเป็นกระดูกสัตว์ก็เดินข้ามไป
หลังจากนั้นน่ะ ลูกน้องก็เรียกพี่บังออนพี่บังออนมาดูนี่หน่อยสิ
นี่มันเป็นกระดูกกระดูกคนหรือเปล่ามีกระโหลกด้วย
ทีนี้ค่ะนางบังออนก็เลยต้องเรียกนายจ้างให้มาดู
แล้วก็รีบโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านโทรแจ้งตำรวจ
แล้วระหว่างนั้นก็ไปสำรวจรอบไง
ไปสำรวจบริเวณรอบก็ไปเจออีกหลายจุดอย่างที่บอก
ทีนี้เจ้าของไร่อ้อยคือนายสมชายแซ่โลอายุ สี่สิบเก้า ปีก็เล่าให้ ฟังนะคะ เผาทิ้งไว้เฉย
บอกว่าเมื่อวันก่อนช่วงหกโมงเย็นก็เพิ่งจะพาคนงานมาเผาอ้อย
เพราะว่าเตรียมที่จะตัดช่วงเช้าเมื่อวาน
คิดเหมือนกันนะว่าจะมาเจอพวกโครงกระดูกมนุษย์แบบนี้
ปกติไร่อ้อยตรงนี้ค่ะพื้นที่มันก็เยอะไง
เก้าสิบกว่าไร่มันเป็นที่รกแล้วก็ไม่มีคนเข้าออก
เคยมีคนเข้ามาหาปลาแต่ว่านานทีก็จะเข้ามานะคะ
แล้วก่อนหน้านี้เคยมีคนมาถามหาคนหายนะ
มาถามหากับคนงานของเจ้าของไร่อ้อยนี่แหละ
แต่ก็นานมากแล้วมานึกย้อนอีกทีนึง
แล้วนี่มาเจอโครงกระดูกในไร่อ้อยก็เลยไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับก่อนหน้านี้
ที่เคยมีคนมาตามหาคนหายไหม
จากการตรวจสอบของทีมแพทย์โรงพยาบาลบ้านบึงนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นโครงกระดูกของผู้ชาย
แล้วก็น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณห้าถึงหกเดือน
ซึ่งตำรวจสพบ้านบึงกำลังเช็คประวัติย้อนหลังอยู่
ว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปช่วง ห้าหก เดือนที่แล้ว
เคยมีคนมาแจ้งคนหายเอาไว้ไหมอยู่ในพื้นที่ตรงไหนบ้าง
แล้วเดี๋ยวต้องมีการประสานญาติคนที่เคยมาแจ้งหายให้มายืนยัน
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ทิ้งประเด็นเรื่องของการถูกฆาตกรรม

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ว่าเสียชีวิตเพราะอะไรด้วยนะคะ